ติดตามที่เรื่องของการเมืองกันหน่อยกับเรื่องของการสร้างความปรองดองครับ
คณะอนุกรรมการรับฟังความเห็นเรื่องของการสร้างความปรองดอง
เชิญกลุ่มการเมืองไปแสดงความคิดเห็นกับเรื่องของการสร้างความปองดอง
ต่อจากพักการเมือง สิบห้า มีนาคมนี้ครับ
จะเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นกับเรื่องของการสร้างความปรองดอง สิบเจ็ด มีนาคมนี้ด้วย
นายสุเทพเทือกสุบานประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยหรือกปปส.
เฟซบุ๊กไลฟ์ว่ากปปสทั้งคณะได้ตอบรับเข้าร่วมแสดงความเห็นเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศ
ตามที่คณะกรรมการปยปมีหนังสือเชิญมาวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้เวลา เก้านาฬิกาครับ
เนื่องจากสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของกปปสที่เรียกร้องให้ปฏิรูปประเทศทันที
ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลคอสชได้ลงมือปฏิรูปหลายเรื่องมีผลงานเป็นที่น่าพอใจของประชาชน
ดังนั้นกปปสจึงขอยืนยันจะเสนอแนวทางและจะจับมือ
ร่วมกันกับรัฐบาลผลักดันการปฏิรูปให้สำเร็จครับ
เราจะร่วมมือกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ผลักดันการปฏิรูปประเทศให้สำเร็จให้จงได้

ผมก็จะนำเสนอรายละเอียดและประเด็นต่างๆ
ที่เป็นแนวความคิด เป็นเจตนารมณ์ของมวลมหาประชาชน

เพื่อเป็นการทบทวนความทรงจำของท่านทั้งหลาย
และเพื่อเปิดโอกาสให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมคิด
ร่วมมีความคิดเห็นไปกับพวกเราพร้อมๆกัน
เพื่อให้งานปฏิรูปประเทศสมบูรณ์แบบ
อย่างที่เราฝันอย่างที่เราตั้งใจไว้ครับ
โดยพลเอกชายชาญช้างมงคลประหลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ
ฐานะเป็นประธานคณะอนุกรรมการรับฟังความคิดเห็น

ในชุดคณะกรรมการเตรียมการเพื่อสร้างความสามัคคีปรอง

ก่อนจะเริ่มเชิญกลุ่มนปชให้ความเห็น

และต่อด้วยกลุ่มกรปศวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมครับ
จากนั้นก็จะเชิญกลุ่มภาคส่วนอื่นเข้าร่วม
ภาคธุรกิจนักศึกษาให้มีส่วนร่วมให้มากที่สุดครับ